ยังอยู่ที่เรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ
กะว่าจะสะใจช่วงปีใหม่ซะหน่อย

ไม่มีการเปิดเทคผับขับบาคาราโอเกะแต่ประการใดครับ

แล้วก็เลื่อนมากระทรวงสาธารณสุขตั้งใจจะเปิด
เอาไหมเร่งไปเลยไหมสิบห้าธันวาเลยไหม

ใช่ฮะเมื่อวานนี้เข้าสอบคอชุดใหญ่แล้วใครใหญ่สุด
ลุงตู่ประธานสอบคอชุดใหญ่ดังนั้น
เคาะเรียบร้อยแล้วจะเปิดก็ต่อเมื่อพร้อม

ดังนั้นเลื่อนไปไม่มีกำหนดสำหรับการเปิด
สถานบันเทิงเทคผับขับบาคาราโอเกะฮะ

ต่อพรกรฉุกเฉินไปอีกสองเดือน

สีแดงคือความควบคุมสูงสุด

ส้ม ยี่สิบสาม จังหวัดสีส้มคือพื้นที่ควบคุม
สีเหลืองเฝ้าระวังสูง ยี่สิบสี่ จังหวัด

ปัดไปเป็นสีฟ้าเลยสีฟ้าคือนำร่องท่องเที่ยว

เดิมทีมีภูเก็ตพังงากระบีกรุงเทพ
ตอนนี้ก็มีนนทบุรีปฐุมธานี
แล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีอีกจังหวัดหนึ่ง
ส่วนการเปิดสถานบันเทิงเทคผับขับบาคาราโอเกะ

จะเปิดอีกทีก็เมื่อพร้อมคำว่าพร้อมเมื่อไหร่
เมื่อพร้อมเป็นคำตอบสุดท้าย
รอให้มีการประเมินกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งฮะ
แล้วเพื่อให้เป้าลุงตู่ไม่ใช่เป้ากางเกงนะ
เพื่อให้เป้าฉีดร้อยล้านโดสวัคซีน
เป็นไปตามเป้าที่ลุงตู่ได้มีการกำหนดไว้จะต้องจบภายในสิ้นปีนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมไปไปมาขับเคลื่อนกันยกใหญ่เลยฮะทางกระทรวงสาธารณสุข ใช่ค่ะ
เดินหน้าและนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
วันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด วันนี้นับไปจนถึง ห้า ธันวาคม
จะถือว่าเป็นสัปดาห์รณรงค์ในการฉีดวัคซีน
จะเป็นเข็มหนึ่ง สอง สามบูสเตอร์ได้หมดเลย

สัปดาห์นี้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป
จะเริ่มระดมรัวฉีดวัคซีนเข็มหนึ่ง สอง
คือเดิมทีเนี่ยผมมันยากนะกว่าจะจองนู่นกว่าจะจองนี่
ก็สามารถทำได้แทบจะทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วนะฮะ
เพื่อให้เป็นไปตามเป้าของลุงตู่
ล้านโดสที่บอกว่าสิ้นปี ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมคราวนี้แค่ห้าธันวาคม ร้อยล้านโดสทะลุแน่ถ้าหากถึงสิ้นปีหรือสามสิบเอ็ดธันวาคม อ่าครับ
ยี่สิบ ล้านโดสทะลุอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่เราคำนึงไว้ก็คือ
ภูมิคุ้มกันหมู่มันจะมาตั้งแต่เข็มอะไร

ว่าไอ้ร้อยล้านโดสคือภาพรวมทั้งหมดเข้าใจ
แต่เรื่องของภูมิคุ้มกันหมู่มันต้องดูที่เข็มสอง

ตัวเลขเมื่อวานเนี่ยฉีดไป ห้าแสน ใช่ไหม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อย
หรือ สามร้อยหนึ่ง โดสเป็นเข็ม หนึ่ง สอง

แต่สำหรับภาพรวมประเทศไทยรวมแล้วไปเท่าไหร่ละเก้าสิบสองอย่าง

เข็มสองที่เรามุ่งมั่นตั้งใจจะให้ไปห้าสิบล้านโดสให้ได้
แต่ถ้าเหลือเวลาไปจนถึงห้าธันวาคม
ก็มีโอกาสที่จะไปห้าสิบล้านโดสได้เหมือนกันนะครับ
แต่ถ้านับร้อยล้านโดสที่ปลายปีอีกสามสิบห้าวัน
แต่ถ้านับอีกเจ็ดวันก็คือห้าธันวาคม
เป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการกำหนดไว้ ค่ะ

ล้านโดสเนี่ยทะลุแน่นอน

ตัวเลขโควิดเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อ

แต่คนตายเนี่ยเริ่มลดลงแต่ละวันแต่ละวันแล้ว
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกพันเจ็ดสิบสาม รายตาย สามสิบสอง คน